พอมาถึงโหมดของเรื่องราวความรักความรักแล้วก็กำลังใจ
นึกถึงคลิปนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้เนี่ยพาไปดูนะฝ่ายผู้หญิง
เธอต้องนั่งวิวแชร์จากเหตุการณ์ที่ถูกยิง
ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่อายุสิบสี่ นี่ฮะ
แล้วนี่ค่ะคืองานแต่งงานของเธอ
เจ้าเบ่าที่คอยดูแลคอยประคับประคอง
แล้วจะดูแลกันไปตลอดชีวิต
แล้วก็โมเมนต์ของข่าวนี้ที่สำคัญก็คือ

และทางเจ้าของร้านทำเต็มที่

ใช่ค่ะเจ้าของร้านขออนุญาตนะ
เอาคลิปนี้มาลงในโซเชียล

คนดูสองล้านเกือบสามล้านวิวแล้วอะค่ะ
ร้านพรีเวดดิ้งอัญมณีทองโพสต์คลิปนี้ค่ะ
เจ้าสาวเดินไม่ได้นั่งวิวแชร์ตลอดเลย
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าเจ้าสาวโดนยิง

เจ้าบ่าวรับสิ่งที่เจ้าสาวเป็นได้
คอยดูแลไม่ห่างเลยอะ รักแท้มีอยู่จริงคุณผู้ชม โอ้โห โมเมนต์นี้ค่ะ ดูแลกันนะคะ ซึ่งเจ้าสาวเนี่ยคือคุณน้ำทิพย์สร้างอำไพเล่าให้ฟังบอกว่าความรัก ครับ
ของเธอเนี่ยมาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ก็คอยให้คำปรึกษากันและกันมาตลอด

คอยดูแลคอยซัพพอร์ตคุณน้ำทิพย์มาตลอดเลย
กลายมาเป็นความรู้สึกดีที่มีให้กัน

คือฝั่งผู้ชายรับในสิ่งที่เธอเป็นได้
ไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองคุณน้ำทิพย์ยังไง
เพราะว่าจริงเคยพูดกันตั้งแต่ก่อน

แล้วเพื่อนของเธอสังคมของเธอ
จะยอมรับเราได้ไหมจะยอมรับฉันได้ไหม

เธอไปไหนกับฉันเนี่ยก็ต้องมาเข็นวิวแชร์ให้ฉัน
รับได้เหรอ ผู้ชายรับได้ค่ะ

ในพื้นที่ภาคใต้แล้วเธอก็โดนลูกหลง
แต่มันไม่ใช่อุปสรรคของความรักเลยจริงคุณผู้ชม
คบหากันมาสามปีแล้วก็ตกลงแต่งงาน
แล้วก็มาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ

การกระทำต่างๆค่ะที่เขาแสดงออกให้เราเห็น
เหมือนกับว่าเขากล้าที่จะยอมรับแล้วก็บอกกับทุกคนว่า
เราคือแฟนแล้วก็การกระทำก็คือ
ไม่ว่าจะไปไหนที่ไหนก็คือเขาอุ้มเขาดูแล
ค่ะ เห็นไหม
เจ้าสาวก็บอกค่ะว่าเขาดูแลดี

นักข่าวของเราค่ะสอบถามไปที่ร้าน
ร้านพรีเวดดิ้งอัญมณีทองหน่อยละกันค่ะ
คุณอำพรหนูทองเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ถ่ายคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกนะ
ชื่นชมเจ้าสาวจริงเจ้าสาวเข้มแข็งมาก
แล้วพอดูรู้เลยว่าผู้หญิงไม่ท้อแท้
แล้วผู้หญิงก็รู้สึกเลยว่าตัวฉันจะไม่เป็นภาระให้กับใคร

ตัวเจ้าสาวนะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะฮะตัวร้านเองนะฮะ
ก็ต้องพยายามทำให้เจ้าสาวคนนี้สวยที่สุดเลย

ไม่เอาเรื่องของความพิการมาเป็นอุปสรรคในเรื่องของการถ่ายพรีเวดดิ้ง

คุณดูสิไม่ว่าจะถ่ายพรีเวดดิ้งในสตูหรือว่าไปถ่ายด้านนอกเนี่ยนะ
มีเจ้าเบ่านี่แหละที่คอยประคับประคองดูแลอยู่ไม่ห่าง
เอาจริงนะเนี่ยข่าวนี้ดิฉันไม่บอกว่าใครโชคดี
แต่ดิฉันเชื่อว่าคู่นี้โชคดีทั้งคู่ที่เกิดมาแล้วได้มาเจอกัน
เผื่อใครที่ตอนนี้กำลังหากำลังหาอยู่ว่าฉันจะเจอคนดีแบบนี้ไหม

แล้วถ้าเกิดเจอแล้วขอให้เก็บแล้วก็รักษาไว้ให้ดีนะคะ
เจ้าของร้านชุดร้องไห้ไปด้วยเลยตอนให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ